แต่ว่ามันจะมีประมาณสี่ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
พ่อแม่หนู ธุรกิจล้ม

ที่ต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วหนูรู้สึกว่ามันแบบ
เพื่อนเราวัยยี่สิบสองคือตั้งใจเรียนแล้วก็กินเหล้าแค่นั้นแต่เราคือ
ฉันต้องขึ้นมาดูแลแบบ การเงินที่บ้านเหรอมัน เราทำได้จริงๆเหรอ อืมค่ะ

ใช่แต่ต อนนั้นอะ คือกว่าจะมารู้ว่าเราจะเป็นอะ เป็นdepressed ใช่ไหม
คือหนูพยายามเหมือนเหมือนหนูหลอกตัวเองมาเรื่อยๆว่าเราทำได้สิวะเราทำได้สิวะ
เราทำได้สิวะเหมือนกดกดกดไว้แล้วจนวันหนึ่งเมื่อประมาณแบบ
ปีที่แล้วมันเพิ่งแบบค่อยเผยออกมาว่า คุณเป็นซึมเศร้า
เหมือนแบบโอเค พยายามปรับพยายามปรับพยายามปรับแล้วแต่มันไม่ได้
จนหนูมารู้ว่า โอเคเนี้ยมันคือเรื่องเคมีในสมองแล้วมันไมใช่
เราพยายามแล้วแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเคมีเราต้องหาหมอแล้ว
ค่ะ เพราะว่าเราทำทุกอย่างแล้วให้มันเข้ากับแบบเฮ้ยถ้าเราไม่มีความสุข
เราลองหาความสุขดูว่าวันนี้เรามีความสุขอะไรบ้าง
เช่นได้กินผัดซีอิ๊วเรามีความสุขแล้ว
แต่มันไม่หายเพราะว่ามันคือเรื่องเคมีในสมองหนูเลยแบบ

มันจะตื่นมาแบบโลกไม่น่าอยู่ละมองอะไรก็ก็ของหนู
ของหนูไม่ได้หนักขนาดนั้นค่ะของหนูจะเป็นแค่ว่า
ถ้ามันมีอะไรที่ trigger ขึ้นมาที่มาฮิต ความรู้สึก ตรงนั้นนะ อืมอืม
มันจะ down ไปเลย มันจะ down แบบมันจะ down ง่ายมาก ค่ะ อืม

ไม่มีสักแวบใช่ไหมที่จะคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง

ใช่เคยคิดว่า อยากเดินไปตรงประตูห้องแบบห้องนอนแล้วกระโดดลงไปตายจังเลย

แต่ว่าแพรวามึงยังมีซีรีส์ที่ต้องถ่ายนะมึงยังมีเพลงนะ

หนูก็จะโอเคตายไม่ได้มันมีภาระเยอะโอ้ย

เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรานะตรงนั้น
คือมันคือคนเป็นซึมเศร้ามันค่อนข้างที่จะ

มันอาจจะเทิร์นเป็นแย่ไปเลยก็ได้ว่าแบบ

คือมันมันมีมันมันแปลได้หลายทางมาก
เพราะฉะนั้นบางทีการคุยกับคนอื่นอาจจะไม่ work

เพราะหนูรู้สึกว่าบางคนเขาหนักกว่าเราอีก
คือหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบ
เอาอะไรแย่ๆไปใส่หัวคนอื่น

แต่ถ้าเหมือนเราแบบ

บางคนเขาก็โอเคที่จะอยู่กับมันโดยเรียนรู้